ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรสวยงามกันหน่อย
สวย โสดแซ่บอย่างนี้ หลบไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาวสวยรุ่นใหญ่
เรียกได้ว่าสวยรุ่นกระดังงาลนไฟ
มาประกวดกันในงานนี้ครับ
สาวกระดังงาลนไฟมัดใจหนุ่มสวนมะม่วงควงกันไปวัด
นี่ชื่องานยาวมาก

ไปดูภาพบรรยากาศของงานนี้หน่อยครับ

ในงานนี้ครับสาวกระดังงาลนไฟมัดใจหนุ่มสวนมะม่วงควงกันไปวัด

ชอบจัง บ้าง ขอย้ำหลายรอบ
นี่เขาจัดกันที่เวทีกลางอาคารอเนกพิรมอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในงานนี้แหละครับ
เป็นงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี สองพันห้าร้อย
ต้องยกนิ้วโป้งให้แบบพี่คนนี้เลย
นอกนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากมะม่วงจาก สิบสาม ตำบลมาร่วมงานแล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ไฮไลท์นะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าใครก็ไปประกวดได้นะ

เพราะว่าเขามีกฎกติกามารยาทสำหรับสาวกระดังงาลนไฟที่จะมาประกวดในครั้งนี้
ก็คือต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในสามข้อนี้

ข้อแรกก็คือโสดสนิทเลิกกับแฟนมาแล้วชั
เอาแบบชัวร์โสดนะคะ
อย่างที่สองก็คือเป็นม่ายสามีเสียชีวิตไปแล้ว

และอย่างที่สามเป็นผู้ที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อน
แต่ว่าต้องมีอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี

ยังคุณยังไม่ถึงสักปีหน้าก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวอีกสักสิบกว่าปี
กว่าปีอีกสักพักนึงจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้

เพราะว่าคาดว่าอีกสิบปีก็ยังคงโสด

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปดูโฉมหน้าค่าตาของผู้ประกวดกันหน่อย

ก็คือต้องปอกมะม่วงสุกจำนวนสองกิโลกรัมประมาณสิบลูก

สาวกระดังงารถไฟเหล่านี้ต้องปอกเพื่อให้ฝ่ายชายได้กินให้หมด

ปอกไปด้วยเต้นไปด้วยระวังนิ้วนะพี่

โยกย้ายสายสะโพกสุดฤทธิ์สุดเด็ดจริงส่วนหนุ่ม
ลีลาของหนุ่มก็คือกินอย่างนี้
ประมาณกี่ลูกได้คุณชนะสิบลูกได้ไหม
เยอะอยู่นะเนี่ยเต็มจานแล้วโอ้โหงับอร่อยอร่อยจริง
มะม่วงทั้งหมดสองกิโลอะคุณ โอ้โห
แต่ก่อนที่จะมีการตัดสินกันนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะของสาวกระดังงาลนไฟเนี่ย

ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับมะม่วงนี่แหละ
ใครตอบถูกอกถูกใจกรรมการมากที่สุดก็โกยคะแนนไปแบบเต็มกระเป๋าเต็มกระบุงกันไปเลย
แล้วผู้ที่ชนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
สาวกระดังงาลนไฟมัดใจหนุ่มสวนมะม่วงควงกันไปวัด

หมายเลขสามจากตำบลวังโบด

ตะกร้าที่เต็มไปด้วยมะม่วง

นี่ครับเรียกได้ว่าคุณสมบัติก็โดดเด่นตอบคำถามก็โดนใจ
ก็ได้รับชัยชนะไปนะครับคุณผู้ชมครับ

แม่กระดังงาลนไฟที่สวยครบจริง
ต้องซ้อมรับตำแหน่งก่อนนะดิฉันนะ

บดีอีกสิบกว่าปี

เจอกันหนุ่มสวนมะม่วง

ดิฉันจะควงคุณชนะไปปอกมะม่วง

เปลือกเปลือกโอ้โหกินเปลือกด้วย
แค่จินตนาการวันนั้นดิฉันก็สนุกมากแล้ว
เดี๋ยวฉันจะรอเป็นกำลังใจนะคะคุณ